คุณผู้ชมค่ะมาที่พี่เมฆวินัยไกรบุตรบ้างดีกว่า
วันนี้ออกงานแล้วนะแล้วก็ด้วยสีหน้าที่แจ่มใสทีเดียวค่ะ
ก็แฟนเห็นแล้วก็เออก็สบายใจก็โล่งกันไปนะคะ
เพราะว่าแฟนหนังผีขึ้นหิ้งอย่างนางนาค
ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีนะคะก็กลับเข้ามาโรงฉายอีกหนึ่งครั้ง
มีแฟนหนังไปร่วมงานกันคึกคักเลย
เพราะว่าวันนี้ค่ะพี่พระเอกร้อยล้านนะคะ
อย่างพี่เมฆวินัยไกรบุตรได้รับอนุญาตจากคุณหมอนะ
ออกจากโรงพยาบาลมาร่วมงานด้วยสีหน้าที่สดใสทีเดียวค่ะ
แม้จะมีร่องรอยของแผลตุ่มน้ำพองแต่ก็แห้งสนิทหมดแล้วนะคะ
แล้วก็จะยังมีก็มีแต่แบบเอฟเฟคจากยาค่ะ
เลยทำให้ใบหน้าหล่อเข้มของพี่เมฆนะนะ

แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นมากแล้วค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็ดีใจสุดเลยนะที่อาการดีขึ้นจนสามารถมาร่วมงานในวันนี้ได้
แต่น่าเสียดายค่ะนางเอกนางหนังนะคะอย่างพี่ชายเจริญบูระค่ะ
ประสบอุบัติเหตุรถชนเมื่อสองวันก่อนต้องพักดูอาการนะคะ
ก็เลยไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้แต่ก็เออไม่เป็นไรนะคะก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเนาะ
ก็ฝากความเป็นห่วงให้พี่ซายด้วยแล้วกันนะคะ
วันนี้หลายคนก็เห็นพี่เมฆนะคะแล้วก็เราเห็นจากภาพในโซเชียลก็มีสีหน้าสีตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
กำลังใจดีขึ้นด้วยนะคะระหว่างอยู่ในโรงพยาบาลก็มีการออกกำลังกายด้วยนะคะ

นางนาคเนี่ยยุคนั้น สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดังมากๆถือว่าเป็นหนังไทยเรื่องแรกๆเลยนะที่แบบทะลุร้อยล้านไปได้
แล้วเรื่องนี้ไม่ได้ร้อยล้านถ้วนนะร้อยห้าสิบล้านหนังของพี่อุ๋ยนนทรีย์เขานะ

ใช่ค่ะก็กลับมาสร้างความหลอนอีกครั้งไปดูให้กำลังใจกันได้นะคะ